ไปดูจากเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปยิงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตที่นครศรีธรรมราช
สุดท้ายตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะถามเขาว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเขาแค้นค่ะเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยต่อยหน้าเขาแล้วก็พูดจาดูถูกศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย ครับ
นี่แหละค่ะนายพินโยทรงแก้ววัยสามสิบเอ็ดปีหรือว่าเปี๊ยกคนที่ก่อเหตุยิงนายนิพนธ์เกื้อไข
เพื่อนบ้านหกนัดจนเสียชีวิตคาที่นะคะก็มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนายเปี๊ยกสารภาพโดยตรงเลยบอกว่า
ผมฆ่าจริงครับแม้จะเป็นเพื่อนบ้านกันแต่ตีกันมาตลอดทะเลาะกันมาตลอด
เพราะอีกฝ่ายชอบหาเรื่องแล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
วันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับแม่กำลังรับมีดกรีดยางอยู่หน้าบ้าน
นายนิพนธ์ผู้ตายที่อยู่ในอาการมืนเมาเดินข้ามถนนเข้ามาแล้วก็พูดจาหาเรื่อง
ด่าทอตัวเขาต่อหน้าแม่ของเขาและที่สำคัญที่สุดเลยนะ
ผู้ตายพูดเย้ยเขาว่าไงรู้ไหม เคยมีความสัมพันธ์กับเมียเขามาแล้ว
พูดแบบนี้ แล้วก็ตบและต่อยหน้าเขาด้วย มันหยามน้ำใจชายอะ
ก่อนที่ผู้ตายจะวิ่งกลับบ้านไปโอ้โหเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะมันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เลือดมันขึ้นหน้าแถมยังโดนพูดจาดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแบบนี้
วิ่งเข้าไปหยิบปืนในบ้านกระหน่ำยิงใส่หกนัดซ้อนแบบไม่ยั้งเลย
เขาบอกว่าแม่ก็ห้ามแล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว
โตดาเมนำเม่นซึ่งว่า เมียมึงกูเอาเดียวซึ่ง ผมว่าดอกขึ้น พอต่อยผมก็มาเล่นเล่นไปบ้านว่าขึ้นยังไงตายว่า ก็มาจกขึ้นไปพอต่อยปากขึ้นแล้วก็ยิงเลย ใจรู้นี่
ยิ่งไปไหนแต่มันก็อย่างผมมาลด ประจำเลย ผมมาปัญหาว่าอย่างทำเล็กๆเนี่ย
เบื้องต้นก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ นี่นะครับผมนั่งอ่านข้อความที่คุณผู้ชม